คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ฉันอยากให้คุณดูแบบชัดไปเลยว่านี่มันคือศิลปะหรือว่าอนาจารย์กันแน่

ปกติหายหน้าหายตาไปพักใหญ่

คือจะบอกว่า
ต้องร้องยังไงดีพอเห็นภาพนี้แล้วนะคะ
กับการถ่ายแบบที่ติดเรทยี่สิบบวก

คือเรียกได้ว่าเห็นทุกซอกทุกมุมทุกรูขุมขน

เซตนี้ถูกแชร์ว่อนทวิตเตอร์ตลอดเมื่อวานนี้นะคะ
แม้ว่านุ่มดิวเดอะสตาร์จะเคยผ่านงานถ่ายแบบเซ็กซี่มาบ้าง
แต่ครั้งนี้ถือว่าร้อนแรงมากที่สุด
บันเทิงไทยรัฐนะคะได้โทรหาดิวและคนดูแลแต่ว่าไม่รับสาย
เลยติดต่อสอบถามอดีตคนใกล้ชิด
ซึ่งก็ได้ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ดิวได้ติดต่อมาของานเมื่อต้นเดือน
แต่เนื่องจากดิวหมดสัญญานานแล้วก็เลยต้องรอคิวก่อน
พอทราบมาบ้างแหละว่าไปถ่ายแบบเซ็กซี่
แต่ก็ตกใจเหมือนกันว่าโหโชว์หมดแบบนี้เลยเหรอ

ซึ่งดิวเองก็มีพี่ในแวดวงนิตยสารแนวนี้

เท่าที่รู้ค่าตัวก็ไม่ได้เยอะมาก
และตอนนี้ดิวเองก็เลิกกับแฟนสาวแล้ว
คงอยากหากระแสใหม่ให้กลับมาฮือหาอีกครั้ง

เต็มใจถ่ายอยากกลับเข้าวงการ
อยากจะโชว์หุ่นที่ฟิตแล้วก็เฟิร์มแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาป่วยเป็นไทรอยด์อืม

มันเป็นศิลปะมากกว่าอาณาจารย์

นั่นน่ะสิเฮ้ยแต่ฟีดแบ็คเนี่ยมีคน

ชวนไปทานข้าวด้วยนะคะ

เพราะคิดว่ามันไม่ใช่มันผมไม่ใช่ทางนั้น
เอาจริงนะถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพเต็มเนี่ย
ไม่มีใครคิดหรอกว่ามันเป็นภาพศิลปะ
เพราะว่าภาพศิลปะจริงเนี่ยมันจะไม่ออกมาแนวนี้
แล้วแต่มุมมองของดิวเองเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นศิลปะ
แต่ว่าอย่างเรามองก็แบบเฮ้ยติดเรทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แบบยี่สิบบวกจริงสามสิบบวกไปเลยอัพ